ต้องบอกว่าเมากาวเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ

คือสิ่งที่จะอยู่คู่ตัวเขาตลอด
คือถุงกาวดมตลอดดมตลอด
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพหลอนนะครับคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดค่ะไปทำก่อเหตุการณ์นี้ขึ้น
สุดท้ายแล้วโดนรุมสกรรมแบบนี้นะคะ
คะ

ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นน่ะผู้ชายคนนั้นที่ลูกศรสีแดงชี้ค่ะ

แล้วในมือถืออะไรถือถุงกาวค่ะ
แล้วนี่คนที่ใช้บาทาใช้เท้าถีบไปเนี่ย
เห็นไหมคะผู้หญิงเสื้อดำกางเกงสีน้ำตาล

เหตุผลของเขาดูเป็นพี่พี่จะโกรธไหม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา

ย้อนกลับไปที่บ้านของผู้หญิง

ลูกสาวของเธอเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ที่เมากาวเนี่ย

นี่คือภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง

แล้วเอาขวดทินเนอร์จะกรอกปากน้อง

แม่ก็คือผู้หญิงเสื้อดำกางเกงน้ำตาเนี่ยนะคะ

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้วิ่งออกมาแล้ว

แล้วก็เพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้อง

หายสงสัยแล้วว่าทำไมแม่ถึงโกรธขนาดนั้น

แล้วรู้ไหมคะว่านี่ไม่ใช่วีรกรรมแรก

ตรงนี้คือหน้าขนส่งที่สมุทรปราการ

มักจะชอบขึ้นรถสองแถวที่มีผู้หญิงนั่งอยู่ด้วย
แล้วในมือถืออะไรคะถุงกาวเหมือนเดิมเลย
ของคู่กายของมันต้องมีของเขา

อุ๊ยมือไปจับหน้าอกผู้หญิง

ค่ะแล้วเราจะอยู่กันยังไง
สิ่งที่แม่กลัวสิ่งที่แม่กังวลคืออะไร
รู้ไหมคะหลังจากที่เกิดคลิปรุมสกรรม
แล้วมันดมกาวติดจมูกอย่างนี้เลยเหรอ?

ตำรวจไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
แล้วตำรวจเอาตัวไปสามวันหลังจากนั้นปล่อยตัวออกมา
โดยที่ก็ ไม่มีคดีอะไรติดติดตัวเลย
ไม่มีอะไรติดตัวแล้วจะยังไงต่อ
แล้วเนี่ยค่ะนี่คุณแม่เสื้อแดงนะคะที่เราลงพื้นที่ไปคุย
กลายเป็นว่าออกมาแล้วก็กลัวว่าจะเกาะเหตุซ้ำอีก

ใช่เนี่ยขวดทินเนอร์ที่จะกรอกปากลูกสาวคุณแม่
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพมเนี่ยนะคะ
เอาตัวไปบำบัดหรือไปทำอะไรก็ได้
ไม่ใช่มาทำแบบนี้อีกนะคะกลัว
นี่ที่ไหนนะสมุทรประการใช่ไหม ใช่ค่ะ

พรุ่งนี้เราอยากอ่านข่าวว่าท่านไปดำเนินการ
ในการเอาตัวผู้ชายคนนี้มาดูแล
นี่ไงเมาเกาแล้วดึงดาวได้

โอ้โห นะฮะ โอ้บุกไป เข้าบ้านเขาอะ